แต่ว่าตอนนี้ครับสิงคโปร์เองก็เจอกับเรื่องของภาวะเศรษฐกิจโลกที่ไม่ฟื้นตัว
ได้รับผลกระทบไปเช่นเดียวกันนะครับ
แง่ของนักลงทุนมีทั้งที่ลงทุนไปแล้ว

โอกาสนับจากนี้ไปมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน
โดยเฉพาะนักลงทุนที่เป็นคนไทยครับ

กับคุณเจริญลาบนะครับธรรมานิชานนท์
เป็นผู้จัดการทั่วไปธนาคารกรุงเทพสาขาสิงคโปร์

จากสิงคโปร์กับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ

ณเวลานี้ครับสิงคโปร์มีการปรับลดอัตราการเติบโตเศรษฐกิจของประเทศเอง

เศรษฐกิจของประเทศสิงคโปร์เนี่ย
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการชะลอตัวของเศรษฐกิจนะครับในระดับโลก
ก็ส่งผลกระทบต่อประเทศสิงคโปร์ สูงกว่าประเทศอื่นในภูมิภาคนี้
ที่มีเศรษฐกิจในประเทศที่อาจจะใหญ่กว่าทางสิงคโปร์
ก็ทำให้อย่างพวกมูลค่าสินค้าที่มีการเทรดผ่านประเทศสิงคโปร์เนี่ย ลดลง
รวมทั้งเรื่องของความโดดเด่นการเป็นประเทศศูนย์กลางทางการเงินเอาไว้แบบนี้ฮะ
ครับก็รัฐบาลสิงคโปร์ตอนนี้เองก็ได้มีการตั้งคณะทำทำงานนะครับ
ก็ตั้งเป็นวาระแห่งชาติในการที่จะมา พัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ
โดยเน้นเรื่องของการสร้างศักยภาพนะครับใหม่ๆของทางภาคเอกชนของสิงคโปร์
การสร้าง ผู้ประกอบการรายใหม่ๆหรือว่าสร้างผู้ประกอบการปัจจุบันให้แข็งแรงขึ้น ครับ
นะครับ แล้วก็มีการพัฒนาศักยภาพของ แรงงานหรือคนงานในสิงคโปร์เพิ่มขึ้นนะครับ
ทางทางการสิงคโปร์เองเนี่ยเขาก็มีการวางกรอบนโยบาย ที่สามารถให้ทำเทคโนโลยีใหม่ๆ พวกนี้
โดยเขามีการวางกรอบว่าให้สามารถทดลองใช้ได้ในวงจำกัด
อืม ครับ ก็ จะส่งผลให้ทางอุตสาหกรรมทางการเงินของสิงคโปร์เนี่ยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีพวกนี้นะครับได้รวดเร็วกว่าที่อื่น
แต่ว่าเป็นไปอย่างปลอดภัยแล้วก็มั่นคง
ณตอนนี้สิงคโปร์มีโครงการอะไรไหมครับที่ใช้ดึงดูดนักลงทุนเข้าไปลงทุนที่สิงคโปร์โดยเฉพาะภายใต้การรวมกลุ่มกันเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่เพิ่งจะรวมกลุ่มกันไปครับ
ทางบกนี่ก็มีการทำโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมระหว่างกรุงกัวลาลัมเปอร์กับสิงคโปร์นะครับความยาวสามร้อยห้าสิบกิโลเมตร กำลังเริ่มดำเนินการ ครับ
อันนี้จะ handle ได้ประมาณ หกสิบห้า ล้านตู้คอนเทนเนอร์ต่อปี นะครับ ซึ่งเป็นการรวบ รวบรวม port ห้า port ที่เล็กกว่าเนี่ยนะครับไปเป็น port ที่ใหญ่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรองรับการขนถ่ายสินค้าของสิงคโปร์
แล้วก็ โครงการที่สามเนี่ยนะครับก็เป็นการขยาย สนามบินชางงีนะครับโดยจะสร้างรันเวย์ที่สามแล้วก็สร้างอาคารผู้โดยสาร อาคารที่ห้านะครับ อืม
เพื่อที่จะขยายอัตราการรองรับผู้โดยสารเนี่ยเป็นประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านคนต่อปี
ครับ ตอนนี้สิงคโปร์ให้ความสำคัญกับการไปลงทุนของนักลงทุนต่างชาติอย่างไรบ้าง เขามีกฎหมายอะไรบ้างไหมครับที่ออกมาใหม่
เพื่อเป็นการเอื้อให้ต่างชาติเข้าไปลงทุนที่สิงคโปร์เพิ่มมากขึ้นครับ

ยังมีโอกาสในสิงคโปร์นะครับ ก็คงเป็นเรื่องของสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพ นะครับ อาจจะเป็นอาหารนะครับ ด้านของออร์แกนิกนะครับ หรือว่าผลิตภัณฑ์ของประเทศไทย ซึ่งได้รับความนิยมในกลุ่มในในคนสิงคโปร์อยู่แล้ว แต่คงต้องเน้นไปเรื่องของออร์แกนิกหรือขึ้นไปใครับ นในเรื่องของระดับสูงนิดนึง เพราะว่าคน